กลับมาในช่วงนี้มาติดตามความน่ารักของสัตว์แสนรู้
สัตว์แสนรู้พูดใหม่สิคะ

ถูกต้องแล้วเดี๋ยวพาไปชมนกฟลามิงโก้แสนน่ารักกันก่อนเลยนะคะที่
สัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ส่วนเจ้าควายแสนรู้นั้นนะคะเดี๋ยวจะพาไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์

น่ารักแล้วก็แสนรู้มากเพราะว่าออกบินทบาทตามพระตามเจ้าอาวาส
ยังดังในที่นั่นอีกด้วย

ไปติดตามความน่ารักของเจ้าสัตว์เหล่านี้กันเลยค่ะ
เจ้าทุยแสนรู้ตัวนี้ชื่อเจ้าเลิศสินทรครับ
เป็นควายเพศผู้อายุ หนึ่ง ปีครึ่ง
ซึ่งทุกเช้ามันจะต้องเดินตามพระครูถาวรพัชรคุณ
หรือหลวงพ่อสายบัวถาวรธรรโม
เจ้าอาวาสวัดจันทรารามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ในช่วงที่หลวงพ่อออกบินทบาทเป็นประจำ

เจ้าเลิศสินทรก็จะเดินไปพร้อมกับพระลูกวัดแทน
ส่วนผู้ที่คอยดูแลเจ้าถุยอย่างใกล้ชิด
ก็จะมีสองคนคือป้าสนมทองเนียมหลานของหลวงพ่อ
และลุงม่านคำเวิร์นลูกศิษย์วัด
สนมเล่าว่าเจ้าเลิศสินทรมีนิสัยขี้เล่น
ชอบเคลียร์คลอกับคนที่ชอบมาทำบุญที่วัด
เพราะถูกเลี้ยงแบบปล่อยไว้ในลานวัด

ชื่อพรพระอินทร์อายุห้าเดือนอีกด้วย
โดยเจ้าถุยทั้งคู่เป็นลูกของอินทนินและนิลวัน
ซึ่งหลวงพ่อถ่ายชีวิตมาเลี้ยงไว้
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองครับ

จะพาไปรู้จักกับนกพลามิงโก้แสนรู้
ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชากันครับ
เจ้านกสองตัวนี้คือเจ้าหันศาอายุสี่ปีเพศผู้
และเจ้าดาหลาอายุ สี่ ปีเพศเมีย
คอยออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยว
บริเวณส่วนแสดงนกฟลามิงโก

เจ้าสองตัวนี้มีความสามารถพิเศษแสนรู้
เพราะทุกครั้งที่มันได้ยินเสียงปรบมือ
มันจะส่งเสียงร้องตอบรับนักท่องเที่ยว

ก่อนจะค่อยกางปีกขยับโค้งขึ้นลง

จากนั้นจะกางปีกโชว์สรีระร่างกาย

เจ้านกฟลามิงโก้สองตัวนี้จะชอบใจมาก

สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ต้องขอถ่ายรูปแบบใกล้ชิด
นกฟลามิงโก้เป็นนกที่สวยงาม

ขนาดลำตัวประมาณ หนึ่งร้อย เซนติเมตร
ปลายปีกสีดำปากสีชมพู

ตามหนองบึงหรือทะเลสาบ

ทั้งเจ้านกฟลามิงโก้และเจ้าทุยเหล่านี้แล้ว
ก็รู้สึกประทับใจมากเลยนะครับ
คราวหน้าจะมีสัตว์โลกน่ารักสายพันธุ์ไหน

เจ้านกฟลาเมงโก้มันโก้จริง
ฉันสาวบางโพนั้นโก้จริงคนละเพลง

ปรบมือให้มันปุ๊บเนี่ยนะมันทำท่าคล้ายแบบนี้แหละ

เอาล่ะคุณผู้ชมมาในช่วงนี้เดี๋ยว
คิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ขึ้นมาในการตัดเจ้าไข่ครอบ

ใช่ตัดเปลือกไข่ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
แล้วก็สามารถทำได้ทีหลายฟองด้วย
ไปกันดูหน่อยครับที่จังหวัดสตูนครับ

ไม่เคยทานค่ะแต่ว่าเคยถามคุณพ่อมา
รสชาติมันก็จะมันเค็ม
ทานกับข้าวนี่อร้อยเลยทีเดียวเชียว
เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งด้วยการนึ่ง
ใช่ นี่แหละครับนักเรียนที่นี่นะครับ ค่ะ
โอ้โหฉลาดจริง
เป็นนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลละงูจังหวัดสตูนนะครับ
ก็ไปทัศนศึกษาที่จังหวัดสงขาก็เห็นว่ามีการทำไข่ครอบ
แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนทั้งยังได้รับการรับประทานอย่างแพร่หลาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมองว่าหากพัฒนาไปทำเครื่องตัดไขครอบได้
ก็จะสามารถลดเวลาในการตัดเปลือกไข่ลงได้มาก
จึงปรึกษาอาจารย์แล้วก็ประดิษฐ์เจ้าเครื่องนี้ขึ้นมานะครับ
เพื่อเพิ่มความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นในการทำไข่ครอบเนี่ย
เจ้าเครื่องตัดไข่ครอบนะครับสามารถตัดเปลือกไข่ได้ครั้งละแปดฟอง
ใช้เวลาเพียงแค่๑นาทีดังนั้นครับภายในเวลา๑ชั่วโมง
จะสามารถตัดเปลือกไข่ได้มากถึง สี่ร้อยแปดสิบ ฟอง
ไม่ต้องใช้มือตัดให้ต้องเมื่อยตุ้มแล้ว
คือเวลาตัดเปลือกไข่มันจะค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าเราตัดไม่ดีก็จะไปโดนไข่แดง
ถูกต้องไข่แดงก็จะแตกผสมกัน
ถือว่ามันเป็นส่วนผสมสำคัญของไข่ครอบด้วย
แล้วเขาบอกว่าใช้เครื่องนี้มันดีกว่าการตัดด้วยมือนะครับถึงแปดเท่าเลยทีเดียว
เพื่อให้การตัดไข่ของจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ มันทำได้เร็วและก็ประหยัดเวลา
สำหรับวิธีการใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับ
บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากเพียงนำไข่เป็ดมาทำความสะอาด

แล้วก็ไปวางตรงช่องไข่นะครับ
นี่แหละตามช่องที่เห็นอยู่นี้นะครับ
แล้วก็เปิดสวิชให้เครื่องทำงาน

ตัดไข่เป็ดที่มันวางไว้ตามซอกตามมุมนี่แหละ

ถูกต้องหมุนรอบนึงก็ตัดได้ครั้งละแปดฟอง

ก็เริ่มจากนำไข่มาแยกไข่ขาวแล้วก็ไข่แดง
แล้วก็นำเฉพาะไข่แดงมาใส่ในเปลือกไข่ที่ล้างสะอาดก่อน
นำไปนึ่งโดย โรยเกลือปนลงไปเล็กน้อยอย่างที่น้องใบตองนี่บอกนี่แหละ เพิ่มรสชา

ซึ่งไข่ครอบนี้นะครับสามารถเก็บได้นานถึงสิบวัน
เป็นวิธีการถนอมอาคารของชาวบ้านเขา
เครื่องตัดไข่ครอบนะครับเป็นผลงานของเด็กชายทีทัศน์เล่งแจ๊ะ
แล้วก็เด็กหญิงชนทดาแดหวันนะครับ

มีเด็กหญิงสสิวิมลปราบปัญจะนะครับ
ทั้งสามคนก็ร่วมกันทำเจ้าเครื่องนี้ขึ้นมา
แล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ
ระดับประเทศในการแข่งขันประกวดโครงการวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์อีกด้วย
นับเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่มีต้นทุนต่ำนะครับ
โดยราคาอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ขณะนี้เขาบอกว่ามีผู้มาติดต่อขอซื้อผลงานชิ้นนี้แล้วด้วยนะครับ
โอ้โหเด็กไทยนี่เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยจริง ๆ นะคะ ปรบมือเลย เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดได้ว่าเชื่อได้ว่าหลาย ๆ คนอาจจะคิดไม่ถึงว่าเนี่ยแหละแค่สุดยอดสุดยอด
ง่ายเรื่องของอาหารพื้นบ้านการถนอมอาหารแบบนี้เราก็สามารถ คิดที่เครื่องที่มันสามารถทุ่นแรง
แล้วก็ประหยัดเวลาทำให้เราสร้างรายได้ได้เพิ่มมากขึ้นต่อวันง่ายขึ้น

นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปที่ฉันเคยบอกไปแล้วว่า
ครอบเนี่ยวิธีการทำของเขาคือใช้ไข่แดงอย่างเดียว
ส่วนไข่ขาวเนี่ยเขาจะเอาไปย้อมอวนย้อมแห ในสมัยก่อน ไม่ได้ทิ้งนะ
แบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางดิฉันคิดว่าตัวไข่แดงเขาน่าจะเอาไปทำพวกขนม
ขนมหม้อแกงขนมต่างที่ต้องใช้ส่วนประกอบของไข่ขาวนั่นเองนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะพาไปต่างจังหวัดกันต่อไปลงใต้
ทั้งจังหวัดตรังแล้วก็จังหวัดพังงานะคะ
งานบวชของลูกชายทั้งทีพ่อเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่

ถูกต้องแล้วเพราะว่างานบวชของสองที่นี้นะคะเขาเป็นข้าราชการทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นแล้วประเพณีของทางภาคใต้ก็คือมีการนำช้างมาแห่นาค
โอ้โหก็ต้องเรียกว่าเป็นงานช้างถูกไหม
จะเรียกว่าเป็นงานช้างก็ไม่ได้ต้องเรียกเป็นว่าเป็นงานบวชคน
แต่เป็นงานที่ใช้ช้างมาร่วมแห่นาคเพื่อความเป็นสิริมงคล

ระดับกำนันขาว คุณวิชัยจีนซ้าย กำนันตำบลนาท่ามใต้ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เล็กไม่ใหญ่ต้องทำให้สมศักดิ์ศรีครับ
ก็นายวิติวัฒน์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนวัย ยี่สิบสอง ปี บวชทั้งทีจะธรรมดาได้ไง
งานนี้มีการนำช้างพลายเข้าร่วมพิธีแห่นาค
โดยให้นาคและพี่ชายนั่งบนหลังช้างเคลื่อนขบวนแห่แบบคนมีอันจะกิน
ไม่ต้องเดินให้เมื่อยตุ้มขับรถตามขบวนหลังช้างไปเลย
จากจุดเริ่มต้นบริเวณบ้านหนองเกียบ หมู่ สาม มุ่งหน้าวัดสุวรรณาราม
ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร แม้จะใช้ช้างเข้าร่วมขบวนแห่
แต่ก็เรียบง่ายไม่เอิกกระเริก ตลอดเส้นทางได้รับความสนใจจากชาวบ้าน
กำนันขาวมีลูกชายสองคน คนโตบวชไปแล้วเมื่อสองปีก่อน
มาปีนี้ถึงคิวลูกชายคนสุดท้อง ซึ่งลูกชายกำนันทั้งสองคน
ต่างใช้ช้างแห่นาคเหมือนกันด้วย
มาตลอดแล้วก็ เป็นจุดหมายของลูกชายผม ทั้งสองคน ต้องขี่ช้างทุกคน สองคน ปีที่แล้วก็ขี่ตามตัวตามตัวปีนี้ก็ มาตัวเดียวมันทำเวลาเร็วหน่อย
ก็เดินมาจากหมู่ที่สาม ครับประมาณครึ่งชั่วโมง
สำหรับช้างที่นำเข้าร่วมพิธีแห่นาคในครั้งนี้
คือพลายปีโป้อายุ สิบหก ปี เป็นช้างของนายสุชาติบัวเกิด
เพื่อนรักของกำนันขาวนี่เองครับ
มีความคุ้นเคยกับชาวบ้านและยังมีความสามารถเป่าออร์แกนได้ด้วย
ไปชมฝีมือพลายปีโป้โชว์เป่าออร์แกนทิ้งท้ายกันสักนิดครับ
บรรยากาศสนุกสนานแบบนี้เห็นแล้วอยากจะลุกขึ้นมารำพร้อมกันเลยครับ
สำหรับงานบวชของนายสิทธิพรศรีสงคราม
บุตรชายของครูรองนายสุรพจน์ศรีสง
ครามข้าราชการครูบำนานอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา
ก็ครูรองเล่นจัดใหญ่นำช้าง สิบเอ็ด เชือกแห่นาคระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
จากบ้านมุ่งหน้าวัดโคกสวยตะบนโคกเจริญ
โดยขบวนแห่นาคนำหน้าด้วยนางรำและคณะกลองยาว
แล้วก็ตามด้วยช้างน้อยคอยเต้นตามจังหวะกลองยาว

ส่วนนาคและญาติพร้อมเครื่องอัฐบริขาร
ก็นั่งโดดเด่นเป็นสง่าบนหลังช้างตัวใหญ่
โดยมีเพื่อนบ้านเข้าร่วมงานจำนวนมาก
สร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมงานตลอดทางเลยล่ะครับ
เมื่อถึงวัดช้างก็ได้นำขบวนแห่รอบพระอุโบสถสามรอบ
ก่อนหยุดให้นาคหวานเหรียญโปรยทาน
งานนี้แย่งกันมันฝุ่นตลบไปเลย
จากนั้นนาคก็เข้าโบสถ์ประกอบพิธีตามศาสนา
แต่ความสนุกสนานยังไม่จบครับ
เจ้าการกล้วยช้างน้อยแสนรู้อายุสามปี
ที่ตามพ่อแม่ไปร่วมขบวนแห่นาค
ก็ได้โชว์ลีลาเต้นสุดมันกับคณะกลองยาว
สาวเห็นแล้วไม่รอรีครับ

ครูรองบอกว่ามีลูกชายคนเดียว
เมื่อลูกอยากบวชทดแทนคุณพ่อแม่ก็ดีใจมาก

และนำประเพณีโบราณในอำเภอทับปุดมาใช้ด้วยครับ
เพราะว่าทุกงานบวชจะมีการแห่นาคด้วยช้าง
และนับเป็นการแห่นาคที่ใช้ช้างมากที่สุด
จังหวัดพังงาของปีนี้อีกด้วย

จะน่ารักเหมือนเจ้าลูกช้างหรือเปล่า

เรื่องราวของตลอดกินรออยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าวันนี้มีเมนูพิเศษอะไร